สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกลสอนเกตสมนะครับ
เริ่มกันที่ประเด็นของอากิระนิชโนที่เตรียมเป็นกุศือคนใหม่ของทีมชาติไทย
ก็มีความคิดเห็นจากแฟนบอลในอาเซียนนะครับในหลากหลายแง่มุมครับ
ความเคลื่อนไหวของว่าที่กุญสือทีมชาติไทยคนใหม่นะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวที่สร้างความตื่นตกใจให้แฟนฟุตบอลไม่น้อย
อย่างไรก็ตามทางสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันว่าได้ตกลงด้วยวาจากับกุญสือรายนี้เรียบร้อยแล้ว
และสถิติในวงการฟุตบอลทั่วโลก
ตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา
ทั้งนี้เป็นเพียงแค่ข้อมูลจากเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ
ยังต้องรอการยืนยันและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการของกุนซือรายนี้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับ
และน่าจะพาทีมไทยสู้กับชาติของเขาได้อย่างสนุก
และบอกในเชิงด้วยว่าเป็นการเล่นใหญ่มากหรือว่าจ่ายแพงมากนั่นเองนะครับ
บางส่วนโดยเฉพาะแฟนบอลเวียดนามก็มาเกทับตั้งแต่ยังไม่เริ่มคุมนะครับ
รวมถึงมีกลุ่มแฟนที่มาเกลียนว่าเตรียมแพ้ปาร์คฮังซอได้เลย
และเปลี่ยนยังไงเวียดนามก็ชนะไทยอยู่ดีนะครับ
นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมสถิติที่น่าสนใจของแฟนฟุตบอลนะครับ
คุณซื้อเวียดนามคนปัจจุบันเป็นโค้ชอยู่นะครับ
ขณะที่เกมบ้านของกัมบะเสมอกันไป หนึ่ง
แต่ว่าในนัดนั้นกัมบาโอซาก้าการันตีเข้ารอบไปแล้วนะครับ